ช่วงนี้มาติดตามเหตุอาจยากรรมกันหน่อยครับที่สกลนครเกิดเหตุญาติญาติกันนี่แหละครับ
มีปัญหาปากเสียงกันแล้วก็เอามีดพระไล่ฟันกันจนมีผู้เสียชีวิตสองศพ

บริเวณหลังบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดสกลนครพบศพนายมนัสมหัฐกุลอายุ สี่สิบห้า ปี
สภาพถูกฟันด้วยพลาเสียชีวิตจมกองเลือดห่างออกไปราว สองถึงสาม เมตรพบร่างนางกังวาน
ใยปางแก้วอายุ สี่สิบสี่ ปีภรรยา เสียชีวิตจมกองเลือด สภาพศพคอและแขนขวาเกือบขาด
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายรุ่งอรุณหรืออ้นอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นผู้ป่วยจิตเวช
บ้านอยู่ห่างออกไปเพียงสองร้อยเมตรหลังก่อเหตุก็ถูกตำรวจจับกุมได้เพราะมีดพระที่ใช้ก่อเหตุ
ยายจำลองมหัฐกุลอายุเจ็ดสิบหกปีแม่ของนายมณัฐผู้ตาย
ซึ่งตอนเกิดเหตุเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเล่าว่าเธอเองก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน
ก่อนเกิดเหตุเธอลูกชายและลูกสะพ้ายกำลังตั้งวงกินข้าว จากนั้นนายอ้นเดินถือมีดพระเดินปลีเข้ามาหา
ลูกชายเห็นท่าไม่ดีจึงตะโกนให้วิ่งหนีลูกชายพยายามล่อไปอีกฝั่งเพราะเกรงว่าแม่กับเมียจะได้รับอันตราย
สุดท้ายก็พลาดท่าถูกฟันเสียชีวิต
ส่วนศพของผู้ตายญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านโดยตั้งโลงไว้คู่กันเพราะเป็นความตั้งใจของทั้งคู่ที่ก่อนตายเคยพูดว่าจะไม่แยกจากกัน
ทิติมามหัฐกุลอายุ ยี่สิบ ปี ลูกสาวคนเดียวของผู้ตายบอกว่า พอมีคนโทรมาบอกว่าพ่อกับแม่เสียชีวิตแล้วใจแทบสลาย
ยิ่งรู้ว่าคนก่อเหตุสติไม่ดียิ่งคับแค้นใจเพราะไม่รู้ว่าจะเอาผิดได้อย่างไร
เพิ่งคุยพ่อหนูเพิ่งคุย ไม่คิดว่าตอนบ่ายโมงเขาจะโทรมาบอกว่า แม่เสียแล้ว หนูอยู่ห้องคนเดียวหนูจะเป็นบ้า
เขาบอกว่าเขามีบัตรวิกลจริตหรือเหมือนคนบ้าแบบนี้แล้วพอมาบอกว่าเขาเหมือนมีบัตรใช่ไหมครับ
พ่อกับแม่หนูก็ตายฟรีสิก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
ก็เขาตายไปแล้วแล้วคนบ้าเขาก็บอกว่าเป็นคนบ้าอยู่อย่างนั้นอะ
แล้วถ้ารู้ว่าบ้าแล้วจะปล่อยออกมาทำไม หนูเสีย ไปฟรีเลยสองคน
ขณะที่เขาไม่รู้เรื่องไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยด้วยซ้ำ

พ่อของในอ้นผู้ก่อเหตุบอกว่าเสียใจที่ลูกไปฆ่าคนตาย
ซึ่งผู้ตายก็ถือเป็นเครือญาติกันด้วย
ถามลูกชายที่โรงพักว่าก่อเหตุทำไม
ลูกชายบอกเพียงผู้ตายชอบมาดุดา
และมีเสียงกระซิบข้างหูบอกให้ฆ่าให้ตาย
นายพิชัยบอกต่อขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
จริงอันนี้นะไม่ใช่ว่าไม่อยากจะขอโทษ
ไม่เสียใจเสียใจอย่างแรงเลยครับ
ขณะนี้ตำรวจแจ้งข้อหาในอ้น

และพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน